ผมเชื่อเหลือเกินว่าคุณผู้ชมและน้องทั้งสองท่านเนี่ย

ใช่ ไม่เลยไม่เอาแต่ว่าท่านนี้เอาแล้วเอามาทั้งหมด
เอามาแล้วก็ทิ้งไว้นะตอนเขาออกสลากเนี่ยก็ไม่ได้ตรวจหรอก
นี่แหละฮะสี่แสนนะครับ รับไปสี่แสนนะครับ นี่แหละครับโฉมหน้าของเจ้าของและผู้โชคดีนางสาวรสสุคนเล็กเจริญวงศ์อายุหกสิบปี โอ้
บ้านอยู่ถนนกาญจนาพิเศษบางบอนกรุงเทพมหานครนะครับ
เดินไปเส้นไหว้ขอพรไอ้ไข่สามนครนะครับ
แล้วก็กุมารทองน้องก้าวเลิฟที่วัดสว่างอารมณ์ตะบนขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
นางสาวรสสุคนเปิดเผยบอกว่าก่อนที่จะออกสลากเนี่ยนะฮะ
ได้มากราบขอพรไอ้ไข่สามนครและกุมารทองน้องก้าวเลิฟ
แล้วก็แลกธนบัตรได้ธนบัตรลงท้าย
จึงไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่ลงท้ายด้วยเลขสองเก้า
ได้มาสิบฉบับครับเพราะว่าแม่ค้าไม่ยอมแบ่งขาย
แต่วันออกสลากลืมตรวจทิ้งไว้หลายวันแล้วล่ะจนวันก่อนเนี่ยนะ
ได้ให้หลานเอามาตรวจพบว่าถูกรางวัลที่สี่ทั้งสิบฉบับนั่นแหละครับ
รับเงินไปสี่แสนหน่อจึงมาบอกกล่าวไอ้ไข่สามนครแล้วก็กุมารทองน้องก้าวเลิฟเนี่ย
จากนั้นก็ยังนำสลากไปขึ้นเงินแล้วก่อนกลับก็แลกธนบัตร
คราวนี้อยากจะรู้ไหม พี่รสสุคนเขาได้ธนบัตรเลขอะไร
อะไรฮะ สาม อี หกแปดห้าหนึ่งเก้า

ตรงกันอีกแล้วตรงกันอีกแล้วสร้างความเชื่ออีกแล้ว

แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เราเห็นจากเฟซบุ๊คก่อน
เขาบอกว่าโอ๊ยเขาถูกรางวัลนะสิบสามงวดติด
เอาไหนดูซิได้จากไอ้ไข่มาด้วย
เลขที่หนึ่งสองเจ็ดทับห้าเก้าสี่นะหมู่สามตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรีนะฮะ
ก็ไปพบสำนักเขาบอกว่าเป็นสำนักตรวจดวงชะตา
ของนางสาวรัฐดาวันกุลวงนะฮะ
มีชาวบ้านไปจุดทูปกราบไหว้อยู่ที่บริเวณ
หน้ารูปปั้นของพระแม่อุมาเทวีแล้วก็รูปปั้นไอ้ไข่
ขอโชคลาภกันเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีคนโชคดีถูก
วันที่สี่ได้เงินไปหลายแสนจากมรยองก็มากราบไหว้ไอ้ไข่ด้วยนะครับ
สอบถามนายจิมรัฐผู้โพสต์เขาบอกว่าตัวเขาเป็นคนดูแลสำนักของอาจารย์ดา
ก็นับถือพระแม่อุมาเทวีแล้วก็นับถือสมเด็จวัดระคังด้วย
ได้เห็นข่าวว่าไอ้ไข่ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยตัดสินใจขับรถ
บูชามาจากนครศรีธรรมราชเลย
ไปขอพรไอ้ไข่มาปรากฏงวดแรก
ที่ไปขอก็ถูกเลยได้เงินงวดแรกมาสี่หมื่นกว่าบาท
หลังจากนั้นถูกเรื่อยมาเรื่อยมาจนงวดที่สิบสองก็ยังถูกครับ
ตัดสินใจกลับไปเอาเงินไปถวายที่
วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะหรือว่าวัดเจดีที่นครศรี
แล้วก็ทางวัดเองก็มีการมอบไอ้ไข่มาก็เลยเอาบูชามา
ไว้ที่สำนักที่นี่ปรากฏว่าคราวนี้ครับ
ถูกรางวัลข้างเคียงสามใบเลยฮะอีกตัวเดียวนี่คือ
รางวัลที่หนึ่งเลยนะฮะแต่ผิดไปตัวเดียวก็เลยได้รางวัลข้างเคียงมา
เงินมาสามแสนนะฮะก็เลยตั้งบูชาไว้ที่นี่เลย
ล่าสุดก็เลยไปแก้บนนะเขาก็ได้เลขหางประทัดมาอีกนะฮะ
ก็เลยเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคในครั้งต่อไปนะครับ ไม่ได้บอกเหรอ?
หน้าจอเมื่อกี้ขึ้นแล้ว